ทีนี้ด้านหลังค่ะคอหวยตั้งตารอแม่น้ำหนึ่งจุดทูปวันนี้
อ่านะคะคืออย่างนี้เมื่อวานวันดีใช่ไหมคะวันที่แปดเดือนแปด
ทีนี้แม่น้ำหนึ่งเขาก็เลยมีพิธี
บรรจุหัวใจพ่อปู่พญานาค
โอ้โหแล้วเห็นบอกว่าพระอาทิตย์ทรงกรดด้วย
หลายคนก็เข้าไปสาธุสาธุสาธุแต่มากกว่าสาธุคือ
รอจะจุดไม่จุดสำเนียงโคราช

เดี๋ยวจะหาว่าเออรสลินคิดไปไกลคิดไกลค่ะ

เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะนี่คือบรรยากาศภายในงาน
พิธีบรรจุหัวใจปู่พญานาค
อนันตนคราชมหาโภคทรัพย์โดยมีครูบาไก่จากวัดปฐมเทวาราม
อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะคะเป็นพระที่แม่น้ำหนึ่งเนี่ยเคารพศรัทธามาร่วมในพิธีด้วย
นี่แหละแม่น้ำหนึ่งโพสต์ภาพนี้ในเฟซบุ๊คของเขานะคะพร้อมกับขึ้นข้อความ
ศรัทธาพารวยพิธีบรรจุหัวใจปูขอโทษทุกท่านที่เดินทางมาแต่เราไม่ได้ไม่ได้ให้เข้าร่วมนะคะ
โควิดหายมาพ่อกันเด้อมาเจอกันเนอร์นะคะมาเจอกันนะ
งวดนี้รวยรางวัลที่หนึ่งต้องเข้าแล้วนะ
พอทิ้งทวนแบบนี้ปุ๊บหลายคนตามต่อเลยนะคะ
หลายคนตามต่อเพราะช่วงค่ำวันเดียวกันเลย
แม่น้ำหนึ่งโพสต์ภาพตัวเองพร้อมกับแฟนนุ่มอีกภาพหนึ่ง
พรุ่งนี้เจอกันนะคะรัฐบาลไทย
เห็นไหมเป็นภาษาอ่านเนี่ยรัฐบาลไทยกับทูปลาว
ทีนี้หลายคนตีความเอาล่ะเริ่มคำนวณในหัวแล้ว

ต้องการจะบอกไกลใช่ไหมว่าวันนี้จะมีการจุดทูบ
เพื่อที่จะให้ชาวไทยได้เอาเลขไปเสี่ยงดวงของรัฐบาลไทย

ต้องสลากินแบ่งรัฐบาลไทยนี่แหละค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้รอเดอร์พี่น้องเด้อนะคะ

แฟนเขา ใช่ อ๋อเปิดตัวแฟนเหรอ อ๋อฮะ

แต่ว่าใครมีเลขในใจก็ไปหาซื้อซะก่อนที่เขาจะจุด
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจุดแล้วน่ะ จะหาไม่เจอ ไม่ไม่มีแล้ว